มาดูเรื่องของผลการหารือระหว่างผู้ได้รับผลกระทบจากอุโมงค์ต้นไม้ที่จังหวัดน่าน
รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือแขวงการทางน่านที่สอง
ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าจะมีการเตรียมตัดต้นไม้เร็วนี้
หลังจากที่เกิดเหตุพายุฝนพัดถล่ม
ต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้าจนไฟดับครับ
การหารือระหว่างตัวแทนผู้ได้รับผลกระทบจากอุโมงต้นไม้
บริเวณตำบลผาสิงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน

นะครับกับนายสิทธิโชค ลีมิ่งสวัสดิ์รักษาการผู้อำนวยการแขวงทางหลวงน่านที่สองตัวแทนแขวงทางหลวงน่านที่สองบริเวณแขวงการทางน่านที่สองเพื่อเรียกร้องให้ตัดอุโมงค์ต้นไม้ระยะทาง แปดร้อย เมตรครับหลังจากได้รับผลกระทบจากอุโมงค์ต้นไม้ที่ล้ม
ฝนพัดถล่มเมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมา
ทำให้ต้นไม้ไปทับเสาไฟฟ้า
ประชาชนเจ็ดอำเภอสายเหนือไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ
และรถยนต์ของประชาชนในพื้นที่
รวมไปถึงผู้สัญจรไปมาได้รับความเสียหาย
เบื้องต้นได้ข้อสรุปว่าจะดำเนินการตัดต้นไม้
ตามเสียงส่วนใหญ่เร็วนี้ครับ
ถ้าเสียงส่วนใหญ่คิดว่าอุโมงต้นไม้เนี่ย
มันสร้างปัญหาแล้วก็อาจจะมีขึ้นในอนาคตอีกนะครับ
ถ้าคิดว่าจะให้กรมทางเนี่ยดำเนินการเอาต้นไม้ออก
ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ

เดี๋ยวคงต้องเรียนท่านพ่อเมืองนิดนึง
ด้านตัวแทนผู้ได้รับผลกระทบนั้นบอกว่า

แต่ปัญหาตอนนี้เดินมาถึงจุดวิกฤตและบานปลาย
ทำให้ประชาชนเจ็ดอำเภอสายเหนือได้รับผลกระทบนะครับ
จึงควรจะเร่งดำเนินการเพื่อความปลอดภัยครับ